เดี๋ยววันนั้นผบพูดที่กัมพูชาว่าจะเลิกทางทางไทย คิดยังไง กลัว กลัวแล้วยังไงต่อครับ เรื่องทางตันครับ ถ้าเสี่ยอ้วนเขา

แต่เนี่ยได้คุยเหรอ

ซะด้วย จนจะขึ้น

ว่าไม่ได้คุย ถ้าอย่าง

ขอชีวิตนะ

เป็นเด็กดี ทั้งใน

อยากจะถาม
ไหมนะว่า คุณทำกับ

ผู้ใหญ่ คุณมีความเป็นม

ใช้สมองนิดนึง แต่

น้องดีๆ เหตุผลอะไร

ถ้ามันเกิดกับลูกกับหลานคุณล่ะ

แล้วอย่าไปทำกับใครอีก

ผลกรรมที่คุณได้ทำไว้

ดำเนินการคุณให้ถึงที่สุด
แล้วเราจะมีความสุขมาก

เท่าที่ทางครอบครัวของผู้เสียหายทราบเนี่ย
ก็อยู่ในขั้นที่มีการฟ้องร้องกันแล้วนะคะ
แต่ว่าวันนี้ที่จะกลับมาคุยกันอีกครั้ง
เพราะว่าในช่วงที่มีข่าวคราวเนี่ย
ไม่ค่อยได้ฟังทางฝั่งครอบครัวของฟอส

ตอนนั้นก็เป็นข่าวนะคะว่าคุณพ่อก็ล้มป่วย
แล้วก็สภาพจิตใจของครอบครัวก็รู้สึกแย่มาก

คือคนยังไม่สามารถจะโยงได้เลยว่า

ที่วันนั้นฟอสโดนทำร้ายด้วยเนี่ย

หรือว่าฟอร์สเกี่ยวจริง
ในแง่ของความสัมพันธ์กับสปาย

ตอนนั้นแต่ถ้าสมมุติฟัง

เยิบออกมานอกเหนือจากครอบครัวแล้วเนี่ยนะคะ

พิสูจน์ลำบากว่าฟอสจะเกี่ยวอะไรนะคะ

รู้สึกครับแค้นแต่เป็นเพราะอยู่ตรงนั้น
หรือไม่คือวันนี้ที่จะมา
คุยกันเนี่ยเพราะว่าคุณพ่อกับ

ทนายรณรงค์เพื่อที่จะให้

ว่าทางบ้านรู้สึกว่า

คือเขาไม่รู้ว่ามันไปถึงขั้นไหนแล้ว
แล้วทางครอบครัวต้องทำอะไรต่อไหม

หรือถ้าว่าไปตามกระบวนการฟ้องแล้ว

ก็เลยได้มานัดเจอกันกับทนายรณรงค์วันนี้
เราก็เลยเชิญมาว่างั้นเราขอคุยหน่อยนะคะ

แล้วนะตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่สันนิษฐานได้ไหม

คุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้น
ไม่กี่วันก่อนที่ฟอร์สจะเดินทาง

ไม่กี่วันก่อนจะอายุครบ

วันนี้เราจะคุยกันกับคุณแม่
คุณแม่จอมศรีชมพูพื้น
คุณพ่อสุพินจริตลำและทนาย
รณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์

แต่ยังไงก็ต้องพูดเพราะเราเจอหน้ากันนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ขอแสดงความเสียใจด้วยจริง

แล้วก็วันนี้ขออภัยไว้ก่อนเลยว่า

ใช่ไหมคะมันอาจจะแบบทำให้

เวลาที่เราพูดถึงขออภัยจริง

เท่าที่จำเป็นนะคะคุณแม่คุณพ่อตอนนั้นสุขภาพค่อนข้าง ค่อนข้างน่าเป็น
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ก็ดีขึ้นแต่ยังไม่เยอะเท่าไรครับ

คุณพ่อมีโรคประจำตัวอยู่แล้วไหม

แล้วตอนนั้นอาการเป็นยังไงบ้าง?

แล้วต้องกินยา

ตอนนี้แข็งแรงกว่าตอนนั้นเยอะไหม?

เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้เห็นความคืบหน้า
คือมันไม่เป็นข่าวไม่ได้แปลว่าไม่คืบหน้านะ

เพราะอะไรคะแม่ ก็ให้ท่าน
ช่วยเหลือหน่อยเพราะเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยในข้างในหรือ จะทำคดีน้องเนี่ยไปยังไงเรา ตามเองไม่ได้ไม่รู้ว่าจะไปหันไปทางไหนอะค่ะ อืม อืม อืม เอาความคืบหน้าล่าสุดที่คุณแม่กับคุณพ่อทราบทราบจากใครคะ ทราบจากผู้กำกับที่สถานีนาจอมเทียนนะคะ ก็โทรติดต่อท่าน แล้วท่านก็บอกว่า สำนวนเนี่ยจะส่งฟ้องศาลแล้วนะแม่ แต่มันยังไม่ อืมอืม
กลับมาหาอัยการ ก็ทราบเรื่องแค่นี้ค่ะก็เลยเดินทางขึ้นมา อืม อืมขั้นตอนน่าจะอยู่ประมาณไหนคะทนายเอก ก็ทางที่เขาเล่ามานะก็คือส่งฟ้องศาลแล้ว พรุ่งนี้ผมก็เลยจะไปเช็คที่ศาลจังหวัดพัทยาว่าคดีถึงไหนแล้ว แล้วมีการฟ้องอะไรยังไงบ้างเพราะ ครอบครัวไม่มีไม่ไม่ทราบรายละเอียดตรงนี้อืม อืมอืม อืมคือตอนนี้ถ้าสมมติเป็นไปตามขั้นตอนที่เท่าที่ทาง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

ต้องจ่ายค่าเสียหายให้เนี่ย ว่าต้องจ่ายเท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง ซึ่งไอ้ส่วนหลังเนี่ยจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่ทนายเข้าไปดูเพราะอัยการท่านจะมี limit ในการเรียกว่าควรจะวงเงินประมาณไม่ควรเท่าไหร่เท่าไหร่ อืม อืม อ๋อ ทาง ทางฝั่งผู้เสียหายอย่างครอบครัวฟอสเนี่ยนะคะ จะต้องรู้ว่าตัวเองจะไปขึ้นศาลเมื่อไหร่ถูกไหม แล้วจะ ควรต้องรู้เพื่อเพื่อจะได้ไปดูว่าคดีที่ลูกตัวเองเนี่ยถูกทำให้เสียชีวิตเนี่ยมีการขึ้นศาลมีการพิจารณาคดีอะไรยังไงบ้างหรือถ้าไม่สะดวกที่จะเดินทางจากต่างจังหวัดมาก็ให้ทนายค่ะ
ความเนี่ยไปรับฟังแทน ใช่ครับ ครับ อืมเวลาขึ้นศาลต้องที่พัทยาถูกไหมคะ ที่ที่ชลบุรี อ่าคุณพ่อคุณแม่ นับตั้งแต่ เอานับตั้งแต่วันที่ ได้ตัวเสี่ยอ้วน อ่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยนะคะ เอ่อมีใครมาบอกข้อมูลเพิ่มไหมว่า เสี่ยอ้วนบอกอย่างนั้นอ่า
เพื่อนเสียอ้วนพูดอย่างนี้ที่เขาทำฟอสเพราะแบบนั้น
ฟอสไปเกี่ยวข้องแบบนี้คืออะไรบ้างที่รู้ไหมนะ
ตั้งแต่วันที่จับเสียอ้วนได้ว่าทำไมฟอสถึงโดนทำร้ายด้วย
ก็ก็มีผู้ใหญ่บอกว่าฟอสอยู่ในจุดนั้น อืม
แต่ฟ้อนไม่ได้เกี่ยวข้อง อืม อันนี้เป็นตำรวจป่ะคะที่บอก ค่ะ
อืมตำรวจเขาบอกแค่ว่าเป็นเพราะว่าฟอสอยู่ที่นั่นเฉย ค่ะ
เขาบอกไหมว่าทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้นหรือว่าเสียอ้วนพูดมาอย่างนี้
แล้วเขาก็เลยมาเล่าต่อแม่ เขาก็บอกว่า เสียอ้วนพูดมาอย่างนี้
ก็ฟอสอยู่ในจุดนั้น อืม แสดงว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะยิงฟอสเหรอคะ?
ก็ไม่รู้นะคะ แม่ได้ถามเพิ่มไหมไม่ค่ะอืม
แม่ไม่อยากทราบเหรอว่าตกลงทำไมฟอสถึงโดน อยากทราบค่ะ
แต่ไม่ได้ถามเพิ่ม แล้วแม่คิดว่าเป็นแค่นั้นไหมว่า ไม่ได้ถามเพิ่ม
เป็นเพราะฟอสไปอยู่ตรงนั้นด้วยเลยโดน ก็น้องฟอสแกมาจะมาอวยพรวันเกิดด้วย
แล้วแกก็จะมาไหว้พระด้วย แกจะไหว้พระขอพรก่อนไป อืม อืม
แม่ก็เลยอนุญาตให้มา อืม ขอพรก่อนไปทำงานต่างประเทศ
ใช่ไปหาป้าเขา อืมคุณแม่ ก็ไปไปในฐานะท่องเที่ยวก่อน
แล้วป้าแกถึงจะดำเนินเรื่องเอกสารให้ ค่ะ ค่ะ เอ่อ แม่คิดว่า
ฟอสเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายที่เสียอ้วนจะทำร้ายไหม
เท่าที่แม่รู้ข้อมูลเรื่องของลูก ก็เรื่องที่ลูกพูดก็
ไม่น่าจะร่วมฟอร์สด้วยแต่ฟอร์สคงจะไปกรรมะกับสิ่งที่เขาไปคือจะขอพรแล้วก็ไป
วยพรวันเกิดตามที่เสียอ้วนได้ข่าว คุณพ่อกับคุณแม่นี่ใครใกล้ชิดฟอสมากกว่ากันคะ
หรือน้องเวลาแบบอยู่ที่บ้านแม่ใช่ไหมคะ คุณแม่ คิดว่าเสียอ้วนแค้นฟอสไหม?
หรือเข้าใจผิดฟอสไหมคะ แม่ว่าเสียอ้วนน่าจะเข้าใจผิดฟอสมากกว่านะ อืม
เคยได้ยินชื่อเสียอ้วนมาก่อนวันที่จะรู้ว่าคนนี้ทำร้ายลูกชายไหมคะ?
ก็ไม่ได้ยินมีแต่ว่าเสียมาชอบน้องสปายแต่ก็ไม่รู้ไม่ได้สนใจค่ะ
คุณแม่รู้จักใครคะ รู้จักน้องสปาย เวลาที่เขากลับมาแล้วเขาก็จะไปกินเนื้อย่างกินอะไรกัน
อืม อืม เขาก็พูดกัน ว่าเออเนี่ยมีเสียมาชอบแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย อืม
พูดเหมือนกับเล่าให้ฟังเล่าสู่กันฟัง ใช่ไหมคะคุณตัวตัวคุณแม่เองคุณพ่อเองเนี่ย
สนิทกับบ้านของสปายไหมคะ ก็สนิทเหมือนพี่เหมือนน้องอะค่ะ เพราะจริงๆเป็นเครือญาติกันอยู่
เครือญาติกันอยู่แล้ว อ่าเป็นเครือญาติคือคุณตาของฟอสกับคุณตาของสปายเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
เพราะฉะนั้นเด็กสองคนนี้จะไม่ใช่แค่เพื่อนธรรมดาเขาเขาเป็นญาติห่างๆกันด้วยใช่ไหมคะ
ความสนิทเนี่ยก็สนิทกันมาแต่เด็กเลยใช่ไหมแม่ ใช่ค่ะ เขามาเขาสนิทกันตั้งแต่เด็กหรือเขามาสนิทช่วงวัยรุ่น
สนิทตั้งแต่เด็กด้วยครับไปไหนไปกันอย่างนี้หรอไปไหนไปกันเพราะเขาเรียนอยู่ที่เดียวกันตั้งแต่อนุบาล
ไปมาหาสู่กับบ้านของสปาย ตลอดไหมคะคุณพ่อคุณแม่ ก็ไปเรื่อยๆค่ะเป็นงานเป็นอะไรเราก็ไปมาหาสู่กัน
ก็เหมือนบ้านญาติอย่างนี้ใช่ไหม อ่า สนิทสนมไหมคือไปมาหาสู่สม่ำเสมอเนี่ยเรื่องหนึ่ง ใช่ค่ะ
แต่ความสนิทสนมเนี่ยสนิทสนมกันไหมคะ ก็สนิทสนมกันก็เหมือนกับญาติพี่น้องเนี่ยค่ะ
มีเรื่องอะไร มีเรื่องอะไรก็แบบเออส่งข่าวกันนะอะไรนะอย่างเงี้ย
คือมีเรื่องอะไรทราบมีเรื่องอะไรไม่สบายใจระบายกันมีปัญหาอะไรปรึกษากันแบบนี้ไหมคะ
ก็ถ้ามีเรื่องหนักก็แบบถ้าเราจะรบกวนเขาหน่อยอย่างนี้เราก็ต้องไปหาคุยกัน
แต่เนี่ยเราก็อยู่ประมาณสองร้อยเมตรแม่น้องสปายบ้านแม่น้องสปายก็จะอยู่ประมาณวัด
ก็เลยไปบางทีก็ร้องถามกัน เออทานข้าวกันอะไรอะไรก็อยู่กันอยู่อย่างนั้น
นับตั้งแต่เกิดคดีขึ้นนี่ได้ไปมาหาสู่กันเหมือนปกติไหมคะ?
ไป แวะไปวัดแล้วก็แวะถามยายถามข่าวมันไง ฝันเห็นไหมอะไรไหมก็ถามถ่ายกัน
คุยกันปกติ แล้วทางบ้านสปายเป็นยังไงบ้างคุณแม่ตอนนี้ ค่ะ
ตอนนี้ทางบ้านน้องสปายแม่น้องสปายก็ไปค้าขาย ตามนัดปกติก็มียายกับหลานอยู่บ้าน ตามปกติค่ะ
คุณพ่อล่ะคะคุณพ่อไปมาหาสู่ที่บ้านสปายเหมือนแม่ไหม
ผมก็ไม่ค่อยไปเท่าไหร่ครับ อ่า
ผู้ชายเนอะอาจจะอยู่บ้านกันเป็นหลักใช่ไหมคะ
คุณพ่อ คุณพ่อได้ยินชื่อเสียอ้วนมาก่อนหน้าที่จะมีเรื่องไหม?

ชื่อเสียอ้วนเลยหรือว่าเสีย
เขาเรียกเสียอ้วนเสียอ้วนครับแต่หน้าไม่เคยเห็นครับ
ฟอสเล่าให้ฟังหรือว่าได้ยินจากใครคะ?
ได้ยินเขาพูดเขาเรียกกันครับ
ที่ได้ยินอยู่แล้วที่รู้อยู่แล้วเสียอ้วนคือใครคะพ่อ

อืม แล้วได้ยินเรื่องราวมายังไงบ้างคะ?
เรื่องเราผมไม่ค่อยได้ยินอะไรครับ
แล้วที่บอกว่าเป็นเจ้าของร้านอาหารคือรู้ไหมว่าลูกเราไปทำงานกับเขาหรือว่ายังไง
ลูกไม่ได้ไปทำกับร้านนั้นครับคนละร้าน
คุณพ่อรู้ว่าสปายกับฟอสรู้จักกัน

ก็เขาไปไหนก็ไปด้วยกันครับ อืม เขา
สปายเขาเป็นเขาเป็นเด็กบุคลิกแบบยังไงคะ?

ก็ไปเป็นกลุ่มไปเที่ยวก็ไปเป็นกลุ่มค่ะ
คุณแม่สปายกับฟอสเนี่ยมัน

เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในข้อสงสัยสาเหตุของการถูกทำร้าย
สปายกับฟอสเนี่ย เป็นไปได้อย่างที่บางคนอาจจะสงสัยไหม
ว่าเอ๊ะสองคนนี้เขาจะสนิทกันเกินญาติสนิทกันเกินเพื่อนสนิทไหม
ถึงแม้ว่าคนจะทราบว่าฟอสเนี่ยรักสวยรักงามอ่อนช้อย
แต่เขาก็มองกันว่าเอ๊ะแต่ก็ยังไว้ผมสั้นนะ
ยังไว้ผมสั้นแล้วไปไหนมาไหนกับสปายตลอด
เป็นไปได้ไหมที่จะมากกว่าเพื่อน
ถ้าถามแม่นะแม่ก็บอกว่า ถามลูกทั้งสองคน ที่เขาอยู่ด้วยกันแม่ก็ถาม

ฟอร์สก็บอกว่ายังไม่พร้อมในเรื่องนี้
น้องสปายก็บอกว่าหนูยังนี่อยู่แม่พวกหนูยังสนุกอยู่อะไรอยู่
แต่ถ้าถามว่ารักกันไหมคำว่ารักทางอีสานก็จะบอกว่าเหมือนกับเพื่อนสนิท
ที่แบบว่าเออมีทุกข์มีสุขมีอะไรจะพูดให้กันฟังอย่างนี้
ที่บอกว่ายังไม่พร้อมเนี่ยแปลว่าอะไรคะแม่?
ก็ยังไม่คิดเรื่องที่เขาจะลงเอยว่าเออเป็นแฟนกันอย่างนี้
ขอเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนรักแล้วก็ความทุกข์ความโศกทุกอย่าง
คุณแม่ว่าเป็นไปได้ไหมที่สองคนนี้
หมายถึงว่าถ้าไม่เกิดเหตุการณ์นะต่อไปอาจจะพัฒนาแล้ววันหนึ่งเขาอาจจะแบบรักกันใช้ชีวิตร่วมกัน
มันจะไปถึงขนาดนั้นได้ไหมในสายตาคนเป็นแม่นะคะ
ถ้าสายตาคนเป็นแม่นะ แม่ก็ว่าถ้าเขาจะรักกันมันก็ไม่แปลก
เพราะสัญชาติยานของคนก็ไม่แน่
คุณแม่ ฟอสเนี่ย คือฟังจากใครก็แล้วแต่เขาก็จะมีความอ่อนหวานของเขานะ ค่ะ
คุณแม่คิดว่าคนนอกแม่เนี่ยรู้เพราะแม่เลี้ยงฟอสมาแม่เห็นสปายมาแต่อ้อนแต่ออกแล้วก็รู้ว่าสองคนนี้สนิทกันยังไง
คือแม่จะรู้ถึงแม้มันจะมีความสลับซับซ้อนในความรู้สึกแต่แม่จะรู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงและอาจจะเป็นยังไงนะคะ
แต่คนนอก คนนอกเนี่ย ถ้าสมมุติเอาในช่วงเนี้ยช่วงปีเนี้ยถ้าคนนอกมองสองคนนี้ไปไหนมาไหนด้วยกันเวลาอยู่ด้วยกันเวลาคุยกันเวลาเล่นกันคิดได้ไหมว่าสองคนนี้เป็นแฟนกัน
เขาเล่นกันเขาไอ้นี่กันก็ไม่ใช่ว่าเขาอยู่สองต่อสองเขาก็มีทั้งกลุ่มเพื่อนทั้งญาติผู้ใหญ่ แล้วก็ไม่เคยทำให้แม่เห็นว่าเออสองคนเนี่ยอยู่ด้วยกันสองคนนะมีอะไรที่แบบคิดไปอย่างนั้นนะ ค่ะ ค่ะ
ไม่เคยทำให้เห็นอย่างนั้น เพราะเด็กสองคนถ้าไปเขาก็ไปเป็นกลุ่ม แล้วเวลากลับบ้าน ฟอสก็จะไปส่งสปายก่อนแล้วค่อยกลับมาบ้าน ค่ะ
คุณแม่ ทางฟอสเนี่ย เคยมาเล่าไหม ว่ามีใครเข้าใจเขาผิด หรือแม้กระทั่งเอ่ยชื่อเสี่ยอ้วนไหมว่าเนี่ยไม่รู้จะเข้าใจว่ายังไงว่าฟอสกับสปายเป็นแฟนกันหรือเปล่าคือเคยมีมาเอื้อนเอ่ยเรื่องความสัมพันธ์ให้ฟังไหมคะ
ไม่นะคะ เพราะว่าฟอร์สส่วนมากจะไปเรียน แล้วก็ทำงาน พอ ทำงานกลับมาก็ถ้าเรื่องอะไรที่จะไอ้นี่แกไม่พูดหรอกค่ะ มีแต่เรื่องสนุกสนานพูดให้ฟัง อืมค่ะ

เข้าใครก็ได้หมดแม่จนคิดว่าจะไม่มีเรื่องเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะ เพราะฟอสเนี่ยไปไหนก็มีแต่คนรักไม่ว่าผู้ใหญ่หรือ เป็นพวกเพื่อนของเขาหรือใครก็ช่าง
คุณแม่คะมันมีเหตุการณ์จริงไหมที่ทางครอบครัวสปายไม่สบายใจที่สองคนนี้สนิทกันแล้วก็ไม่อยากให้เจอกัน
ก็ไม่เคยมีพูดเรื่องนี้

แล้วฟอสเคยเล่าให้ฟังไหมคะว่าช่วงนี้แบบไม่ได้เจอสปายเจอไม่ ได้หรืออะไรประมาณเนี้ย มีเล่าไม่ อืม
มีแต่ว่าเออแม่เดี๋ยวสปายเขาจะทำงานขึ้นจะลองมาทำงานที่กรุงเทพนะแม่เอาทำไมไม่ทำอยู่ที่โน่นแล้วลูกเงินมันก็เยอะอะไรก็เยอะไม่รู้แหละเขาบอกบ่นไม่สบายใจอะไรเขาก็พูดแค่นี้
แล้วฟอสเล่าให้ฟังไหมคะว่าสปายมีปัญหาอะไร ไม่เล่า ไม่
เล่าให้ฟังไหมว่าสปายเป็นแฟนกับใครบ้าง เหมือนกับอย่างเขาเป็นเพื่อนสนิทกันใช่ไหมอย่างบางทีเราก็อาจจะ คุย เล่าสู่กันฟังว่าเออเนี่ยนี่คนนี้ มีแฟนแล้วนะอ่าแฟนเป็นใครเนี่ยเล่าบ้างไหมคะ ก็ เล่า เนี่ย ใช่ เล่าค่ะ
ฟอสก็บอกว่าสปายเมียเสียมาชอบแล้วนะแม่ ก็ ดีนะสปายเขาจะได้สบายฟอสก็ มาพูดแม่ก็เลยบอกว่าแล้วตัวเองล่ะเมื่อไหร่จะมีแฟนรวยๆอย่างเขาบ้างแม่ก็พูดอย่างนี้เนาะ แล้วก็มาอีกทีก็บอกว่ามีแฟนตำรวจมาชอบด้วยนะแม่ว่า อืม อืม อืม อืม
แล้วน้องเขาจะเรียกใครล่ะฟอส สปายมาบ้านแม่ก็ยังถามเลยแม่ได้ยินข่าวแล้วจะเป็นคุณหนูแล้วเหรอสปายแกก็หัวเราะ
อันนี้ที่คุยกันนี่คือนานยังคะแม่?
ก็เขาขึ้นมาในช่วงบุญบั้งไฟเดือนหก ก่อนเกิดเหตุไม่นานเนาะ ค่ะก่อนเกิดเหตุไม่นาน
ก็พากันขึ้นมาเที่ยวบุญบ้างไฟที่ท่าคันโท แล้วก็มากินเนื้อย่างกัน
ฟอสมีมีคือฟอสเนี่ยตามแผนเนี่ยคืออีกไม่กี่วัน ก็จะไปญี่ปุ่นแล้ว ใช่ไหมคะก่อนหน้าจะเดินทางไปญี่ปุ่นมีมีพูดเปรยหรือบ่นให้แม่ฟังไหมว่าไม่อยากไปเลย ค่ะ
คือเหมือนกับเขาสนิทกับสปายมากจนเขาไม่อยากห่างกันไม่อยากไปทำงานไกลมีไหม ไม่บ่นนะคะมีแต่อยากจะไปหาป้าเพราะป้า
เป็นคนชีวิตคนเดียวที่อยู่ที่โน่น สงสารป้านะแม่เนาะ ฟอสก็มาในจุดนี้ฟอสก็จะไปหาป้าก็ไม่เห็นบ่นสบายเขาก็สบายเขามีแฟนตำรวจดูแลแล้วแม่อืมอืม

ก็พูดก่อนที่เขาจะขึ้นมานี่ก็บอกว่าจะไปอวยพรวันเกิดแล้วจะพากันไปเที่ยว จะไปขอพร วัดสักเก้าวัดเก้าวาฟอสจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะแม่เนาะเดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ก็ขึ้นมาไม่นาน
ที่ฟอร์สเอ่ยว่าสปายมีแฟนตำรวจเนี่ยคือมันชัดเลยไหมคะว่าน้องสปายคบกับตำรวจอยู่
ใช่ค่ะก็คงจะคบกันอยู่เพราะฟอร์สบอกว่าเขาก็เป็นคนดีนะแม่หล่อด้วยอะไรด้วยน่ารักด้วยฟอร์สว่า

เรื่องราวแบบนี้เนี่ยนะพอพอพอไปอยู่ในไปอยู่ในการสู้คดีในศาลเนี่ย มันมีผลไหมต่อการตัดสินโดยเฉพาะเรื่องของการเรียกค่าเสียหายว่าที่คุณคิดว่าหรือที่ฟอสถูกกล่าวหาว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องมีมูลเหตุจูงใจคือลักษณะเรื่องราวแบบนี้ มันมีผลไหม ครับ มันจะ มันจะเป็นเรื่องของความเสียหายทางจิตใจที่ครอบครัวได้รับผลกระทบจากการสูญเสียลูกไป
ซึ่งตรงนี้ก็จะมีการนำเสนอในชั้นศาลไป คืออย่างนี้ค่ะเวลาเขาสืบกันในศาลเวลาเขาคุยกันในศาลเนี่ยนะคะ แต่แต่ในสองสองส่วนนะส่วนคดีอาญานี่ไม่เกี่ยว
อันนี้เป็นเรื่องความรักความไข้ความคิดถึงความวิตกที่มีการคิดถึงคนที่ตัวเองรัก
ส่วนค่าเสียหายทางแพ่งก็จะอยู่ที่ว่าหลังจากลูกตายไปแล้วเนี่ยเราเสียหายกระทบจิตใจหดหูยังไงบ้าง
คือแพ่งเนี่ยเมื่อเกิดเหตุการณ์แล้วจะได้รับการชดเชยเยียวยาแบบไหน ถูกต้อง
แต่อาญาเนี่ยถ้ามีการเล่าเรื่องราวแบบนี้มันสามารถบอกมันจะมีผลต่อรูปคดี
เช่นโทษของเสียอ้วนหรือความเกี่ยวพันธ์ความเสียหายที่เกิดกับครอบครัวไหมคะว่า
มันเป็นความเข้าใจผิดหรือฟอร์สเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องกับคดีมันมีผลไหม
เกี่ยวหรอกครับไม่เกี่ยวหรอกประเด็นก็คือในที่เกิดเหตุใครอยู่บ้าง
มีการยิงอะไรยังไงมีพยานประจักษ์พยานเห็นว่ายิงอะไรยังไงบ้าง
มันก็จะเข้ารักษณะว่า มูลเหตุของการเกิดเหตุเป็นอย่างไร
แต่จะไม่ได้มีผลต่อการตั้งข้อกล่าวหาและการตัดสินโทษเพราะว่าอันนี้ดูแค่การกระทำ
ถูกต้องครับแต่จะมีผลในส่วนของคดีแพ่งเท่านั้นเอง
เดี๋ยวขอพักสักครู่นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
คือข้อมูลมันกระจัดกระจายแล้วแต่ว่าจะเป็นแบบไหน
เพราะข้อมูลจาก แหล่งอื่นเนี่ยก็มีเหมือนกันที่เอ๊ะตกลงสองคนนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้ไหม
ที่จะร่วมกันหรือฟอสมีส่วนรู้เห็นในสิ่งที่สปายถูกกล่าวหา
ถูกกล่าวหาว่าทำมีการหลอกเงินไหมมีการสัญญิงสัญญาแล้วไม่ทำตามหรือเปล่า
ตกลงสปายกับเสียอ้วนเนี่ยใครเขาก็รู้ไหมว่าคบกันอยู่
คือเรื่องเหล่านี้เดี๋ยวจะกลับมาถามทางฟอสบ้างนะคะว่าน้องได้เล่าอะไรให้ฟังบ้าง
เรื่องเงินทอง ฟอสเกี่ยวไหม ฟอสมีเงินเยอะขึ้นตามที่เขาสงสัยไหมสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะว่ามันมีประเด็นเหมือนกันว่าความเข้าใจของเสียอ้วน
เวลามองฟอสกับสปายเนี่ยจะคิดว่าสองคนนี้เป็นคู่รักกันได้ไหมนะคะ

แล้วเขาก็เปิดเผยตัวตนว่าเขาชอบแบบไหนเขาเป็นอย่างไรนะคะ
แต่ในทางกลับกันบางคนก็บอกว่าเอาแล้วเป็นไปได้ไหม
ผมสั้นดูแมนเนี่ยนะคะ
แล้วไปไหนมาไหนด้วยกันไปค้างอ้างแรมด้วยกัน
คนก็อาจจะคิดว่าฟอสอาจจะเปลี่ยนใจได้ไหม
เพราะสปายเองก็เป็นเด็กหน้าตาดีมากนะคะ
คุณแม่ขออนุญาตถามแบบนี้ต่อหน้าคุณพ่อด้วยนะ
ขอถามฟอสนะคะว่าฟอสเนี่ย
เคยเอาเงินแบบเป็นก้อนมาให้แม่ไหม

แต่แต่ฟอสทำงานส่งเสียที่บ้านใช่ไหมคะ?

เอาเรื่องของเรื่องของทรัพย์สินสปายก็ไปพิสูจน์กันนะคะ
ว่าได้จากใครหรือทำงานกันเองแล้วแต่
แต่ทีนี้มันก็มีโยงมาว่า
หรือว่าได้เป็นเงินก้อนมาจากไหน
ฟอสมีเงินเป็นก้อนมาจังหวะที่สปายเขาเริ่มปรับปรุงบ้าน
มีรถยนต์มีรถเก่งบ้างไหม
ไม่มีค่ะมีแต่เงินเดือนของน้องทุกเดือน
สิ้นเดือนแกก็ถึงฝากให้

ก็เดือนนึงก็ให้แค่หมื่นนึงค่ะ
โอ้แต่เด็กอายุเท่านี้ได้ให้พ่อกับแม่เป็นหมื่นนี่

แม่ก็ว่าเยอะแม่ก็ถามอยู่ว่า
อ้าวแล้วหนูฝากมาเนี่ยหนูใช้อะไร

มีตังค์ติ๊บกินพี่เขาที่นี่เขาดีหมดทุกคน
เขาก็พาฟอสไปเลี้ยงบ้างกินข้าวบ้าง

ซื้อของสปายออกรถสปายซื้อโทรศัพท์

คือเขามีพูดเรื่องราวของการใช้จ่ายบ้างไหมคะแม่?

ฟอสไม่ได้พูดในจุดนี้ให้ฟัง

มีแต่พูดบอกว่าเมียเสียมาชอบเขา

แล้วฟอสเคยบ่นไหมว่าอยากได้อะไรยังไงบ้าง
อยากได้โทรศัพท์อยากซื้อรองเท้าอยากออกรถบ้าง
เคยเคยเหมือนกับแบบเปลยให้แม่ฟังไหม

คนเขารวยเขาไม่มีความสุขเหมือนกับเราจนหรอกนะแม่

น้องวางแผนว่ายังไงบ้างคะแม่พอไป
ถ้าได้ไปทำงานที่ญี่ปุ่นฟอร์สวางแผนยังไงให้
อสบอกว่าถ้าได้ไปกับป้า
ไปตอนนี้จะไปเที่ยวไปดูก่อน
แล้วทำเอกสารป้าจะทำเอกสารให้ปีนึงนะแม่
ถ้าฟอร์สไป แล้วฟอร์สจะมาสะพ้ายแม่
ฟอสจะมาแบบสวยนะแม่

ได้ถามไหมว่าฟอสจะทำอะไรล่ะลูกถามไหมคะ
แม่ก็ถามว่าหนูจะไปทำอะไรไม่รู้
แต่หนูมาจะไม่ให้แม่จำได้
เขาจะสวยเพียวมาเลย
คือเอาถ้าเอาเท่าที่คุณแม่เล่าให้ฟังแบบ

แล้วอืมงั้นแสดงว่าคือฟอร์สเนี่ย

ไม่ใช่ว่าแล้วทำไมฟอสดูข้างนอกดู

ภายนอกเขาก็บอกแม่ว่า

ก็เราเป็นนักศึกษาให้ดูดี

ดูห้าวหานดูแข็งแกร่งเป็นแมนแบบนี้

ก็ไม่น่าจะเกี่ยวนะ

จะทำให้ตัวให้ดีที่สุดนะแม่

จะให้เป็นดีที่สุดในสายตาทั้งกลุ่ม

เขาวางแผนชีวิตเขายังไงคะฟอร์สเนี่ยแม่

ยังไงก็จะให้แม่สะพ้าย
จะให้แม่ดูเขาให้เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดให้ได้
แม่กับเขาก็คุยกัน
คุณพ่อน้องได้เคยคุยให้คุณพ่อฟังไหม

เขาจะทำอะไรให้ที่บ้านเล่าให้พ่อฟังบ้างไหมคะ?
ก็มีอยากให้พ่อแม่สบายครับ
ไม่ให้ลำบาก อืมเขา
เขาทำงานมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะพ่อ
ทำงานหลายปีแล้วไหม

เขาทำงานเร็วไหมเขาเริ่มต้นทำงานเร็วไหมคะแม่?
น้องฟอสเขาเริ่ม
ตั้งแต่ปสองนะ อืม
ปสอง ใช่ ปฐมนะ ทำอะไร?

ไปลำงานนู้นงานนี้เขาก็จะได้ตังค์มา
อย่างนี้เขาเรียกรับจ๊อปใช่ไหม

แล้วทำไมทำไมเขาถึงบอกว่าแบบอยากให้พ่อแม่สบาย
คือเขาเขาเห็นอะไรมาเขาพูดอะไรกับแม่
เขาวางแผนว่าเขาจะเรียนอะไรทำงานอะไร

เขาบอกว่าจะเรียนนิติ
จะเรียนนิติแล้วก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ให้ได้

ก็จะรับราชการให้ได้ก่อนแม่
แล้วความสวยความงามเราจะทำเมื่อไหร่ก็ได้

แกก็ถึงแบบทำตัวเหมือนแมนขึ้น
แล้วฟอร์สจะเรียนเป็นอะไรล่ะลูก
เพราะว่าจะสอบตำรวจแล้วแม่

ไปสายนั้นเลยเหรออืม
เรียนนิติ อยากเรียนนิติศาสตร์

มันไกลห่างเจ้านายอะไรอย่างนี้
แกก็ว่าอย่างนี้ อืมอืมนี่ก็
ถ้าเขาอยู่นี่เขามาสายเดียวกับทนายเอกเลยนะ

คุณแม่พี่ขวัญสรุปถูกไหมว่า
ขอโทษนะคะอันนี้ขอพูดตรงเนาะ
คือจริงฟอร์สเนี่ยยังไงก็รักสวยรักงาม

ไม่ว่าเมื่อก่อนหรือตอนนี้หรืออนาคต

แต่ที่มีรูปลักษณ์ภายนอกเป็นผู้ชายดูแมนขนาดนี้เนี่ยนะ
คือเพื่อเรียนเพื่องาน
เพราะถ้าจะเข้าราชการให้ได้เขาต้องมาอย่างนี้แหละ

รูปโฉมนมพันธุ์จะมาสวยแบบสะโอดสะองไม่ได้

เขาก็บอกว่ายังไงฟอร์สก็จะตั้งใจลองดูนะแม่นะ

แม่ก็ขอบอกว่าเรียนนะเดี๋ยวแม่หาส่ง
เขาก็บอกว่าถ้าเป็นข้าราชการ
ก็จะยืมเงินได้เยอะ จะได้ช่วย

ก็เลยมาทำตัวแมนนิดนึงช่วงเรียน

พอปิดเทอมก็เลยไปหาพี่สาว
ก็เลยไปทำงานก็เลยไม่กลับมาเรียน

ฟอร์สขอดอบเรียนไว้ก่อนนะ

ฟอร์สขอทำงานในจุดนี้ก่อน
สนุกแล้วก็ชอบพี่ทุกคนในร้านเขา
เหมือนจิตใจเขาจะไปทางผู้หญิงมาก

แม่ก็เลยบอกว่าป้ากับแม่น่ะ

ก็พอไปทำงานก็เห็นตังค์เห็นอะไร

เวลาฟอสไปแต่ละครั้งนี่ไปนานใช่ไหมคะแม่?

กว่าว่าจะเป็นเทศกาลจริงถึงมาบ้าน
แม่ว่าฟอสเนี่ยสนิทกับสปายจนกระทั่งรู้ทุกอย่าง
เห็นทุกอย่างที่สปายทำ
สปายคิดสปายคุยกับคนนั้นสปายคุยกับคนนี้

พอฟอร์สมาปุ๊บ

เล่าแต่ก็เล่าแต่เรื่องดี
ขออนุญาตนิดเดียวอันนี้เป็นคำถามจากฝั่งพี่ขวัญเองนะคะ
ขออนุญาตพาดพิงนิดเดียวคือฟอสเคยเล่าให้ฟังไหมอ่า
ที่คนภายนอกอาจจะเห็นว่าที่บ้านสปายนะคะทำบ้าน
มีของชิ้นนั้นชิ้นนี้มีรถยนต์มีรถเก๋งเนี่ยนะ
ฟอสเคยมาพูดไหมว่าสปาย
ทำมาหากินเก่งแค่ไหนทำงานเก่งแค่ไหน

หรือว่าฟอร์สเคยเล่าอะไรเกี่ยวข้องกับการใช้เงินของสปายให้ฟังไหมคะ?
ป๊อตไม่เล่าเรื่องเกี่ยวกับการใช้เงินของสปายหรืออะไรนะคะ
แต่ฟอร์สพูดแค่ว่าเมียเสียมารักแล้วจะมาเลี้ยง
หรือจะมาอะไรอุปถัมภ์ค้ำชูเขาแล้วแม่
ปายก็คงสบายแล้วแหละเหลือแต่ฟอสนี่แหละฟอสกันก็พูดแค่นี้
แต่ฟอร์สก็ไม่ได้พูดใช่ไหมว่าสปายคบหรือไม่คบกับเสียคนที่ว่า
ไม่ค่ะแต่พูดแค่ว่ามีเสียมาชอบ
ส่วนที่แม่บอกว่าฟอร์สเคยเล่าให้ฟังว่า สปายคบอยู่กับตำรวจเนี่ย

ว่าตำรวจคนนี้เป็นใครคบกันตั้งแต่เมื่อไหร่จริงจังไหมเป็นแฟนสปายแน่
ไม่เยอะค่ะเพราะน้องปอนเนี่ยเล่าให้แม่ฟังแค่เขาพาไปเลี้ยงข้าว
เป็นตำรวจนะแม่หน้าตาดีดีถ้าฟอสฟอสรักตายเลย ฟอสก็พูดอย่างนี้
โยงไม่เจอเนอะถ้าสมมุติฟังเราแค่นี้นะฟังแค่นี้โยงไม่เจอเลยเนอะ
ว่าสองคนนี้จะเกี่ยวข้องหรืออะไรแล้วถ้าสมมุติสปายเป็นตามที่กล่าวหานะคะ
คือคนก็กล่าวหาเรื่องเงินเรื่องทองแหละฟอร์สก็
ก็ไม่ได้มีเงินก้อนอะไรมาให้พ่อแม่หรือแบบมีของใช้ของใหม่มาให้เห็น
เพราะจะเป็นคนที่แบบตะหนีตังค์มาก
คือแกคิดกับครอบครัวมาก
แล้วก็เรื่องเสื้อผ้าเรื่องอะไรส่วนมากแกจะไม่ซื้อเลย
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่า
ในฐานะที่บ้านอยู่ใกล้กันห่างกันแค่สองร้อยเมตรนะ
กับบ้านของสปายนะคะแล้วก็เป็นญาติห่างกันด้วย
จริงก็เหมือนเป็นเพื่อนบ้านกันด้วยซ้ำใช่ไหมคะอยู่ใกล้กันเป็นญาติกัน
ขออนุญาตถามในมุมที่เห็นในมุมที่ทราบนะคะว่า
มีอะไรที่สามารถบอกและเกี่ยวยงกับคดีตามที่มันเป็นข่าวบ้าง

คุณผู้ชมค่ะคือมันมีประเด็นเรื่องของทรัพย์สินของทางบ้านสปายค่อนข้างมากนะคะ
แล้วก็เสียอ้วนเองก็พูดไว้ตอนที่ถูกจับด้วยนะคะว่ามันมีเงินแล้วก็มีหลักฐานในการยืนยันนะคะ
ในฐานะที่เป็นญาติแล้วก็อยู่ใกล้บ้านกันคุณแม่พอจะทราบเรื่องนี้บ้างไหมว่ามันมันมีส่วนไหมที่ทำให้สปายตัวสปายเองนะถูกทำร้าย
ก็น่าจะมีส่วนนะเพราะ ตามที่ฟังจาก ทางตำรวจเขาพูดก็มีเรื่องเงิน และอีกอย่างหนึ่งแม่ก็เคยได้ยินผู้ใหญ่บ้านท่านพูดว่ามีคนมาตาม ว่าให้คุยเรื่องเงินกับเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อืม อืม อืม อืม
มีเล่าสู่กันฟังไหมคะกับทางคุณพ่อคุณแม่สปายมีเล่าสู่กันฟังไหมบ้านต่อบ้านว่าแบบ
ก็ ถาม ก็ถามอยู่แต่แม่เขาบอกว่า ไม่ขอเล่าอะไรเราก็เลยไม่รู้เรื่องอะไร จะ สปายจะ
มันมันมีเรื่อง ให้เรารู้ไหมว่าสปายเตรียมแต่งงานสปายเตรียม เนี่ย จ้างเรือนหอมีไหมมีประเภทนี้ไหมคะข่าวคราวแถวนั้น
ก็ข่าวข่าวแถวนั้นก็เหมือนกับว่า น้องสปายมีเสียไม่ชอบ แล้วก็ทำบ้านทำอะไรเดี๋ยวเสีย เขาจะมาดูอะไรดูตัวดูอะไรแล้วจะคุยกันอะไรอย่างเงี้ย อ่า
ก็ข่าวลือแถวแถวบ้าน อืมแล้วแม่ได้เคยถามทางครอบครัวสปายไหมคะว่าเอ๊ะจะมีจะมีงานจะมีอะไรหรือเปล่าสปายเตรียมออกเรือนไหม
ก็แม่เขาก็บอกไม่ได้มีอะไรก็ทำทำบ้านทำอะไรธรรมดาเพราะ
ทนายเอกค่ะ คือ ฟอสถ้าเราฟังแค่นี้นะถ้าเราฟังแค่นี้ก็คือลูกหลง อาอาจจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในใจเสียอ้วนซะด้วยซ้ำ ครับ
แต่ที่เราฟังแค่นี้นะแต่เสียอ้วนคิดอะไรเราไม่ทราบแต่ยังไงก็แล้วแต่การกระทำเกิดแล้วแต่เมื่อมันเกิดสิ่งที่จะเรียกร้องให้ทางฝั่งครอบครัวฟอสคืออะไรคะ
จะไป ทางไหน ก็คือ ค่าเสียหายที่มันเกิดขึ้นจากการที่เขาสูญเสียผู้ที่ต้องมาดูแลยามแก่ชราค่าเสียหายทางจิตใจ ค่าปลงศพ ค่าทำงานศพค่ารักษาพยาบาลก่อนเสียชีวิตค่า ขนย้าย อืม อืม อืม เอ๊ะ
ดิฉันเห็นเวลามันมีคดีนะเขาก็จะคำนวณว่าถ้าคนนี้ทำงานนี้ไปจนถึงอายุเท่านี้จะเท่าไหร่
แต่อย่างฟอร์สนี่คือเขายังไม่ได้ไปเริ่มแล้วจะเรียกร้องอะไรได้
มีการทำงานที่เป็นพนักงานเสิร์ฟเงินเดือน เก้าพัน บาท ได้ทิปอีกสัปดาห์ละ ห้าพัน
เฉลี่ยประมาณสัก สองหมื่นเก้าพัน อายุเพิ่งจะ ยี่สิบเอ็ด ปี ถ้าเขาทำจนอายุ หกสิบ ก็จะประมาณ สิบสามล้านห้าแสนกว่า อันนี้ไม่รวมอย่างอื่นนะ ที่เขาจะไปทำงานที่ต่างประเทศอีก อืม อืม อืม
มันเคยเรียกค่าเสียหายได้ขนาดนี้ด้วยเหรอทนาย
ถ้าเราเสียหายจริงก็สามารถเรียกได้ แต่ที่ผมเคยเห็นตัวเลขเยอะสุดก็คือเก้าล้าน
แล้วเรื่องของที่เตรียมจะเตรียมจะไปทำงานที่ญี่ปุ่นอันนี้ยังยังเรียกร้องไม่ได้ใช่ไหมเพราะยังถือว่าไม่ได้เริ่มต้น
เป็นโจทย์ร่วม เพื่อเข้าไปทำส่วนของคดีอาญาและคดีแพ่งที่เรียกค่าเสียหาย เพื่อ
คือเหมือนพูดแทนพ่อแม่เขา ใช่ไหมคะถ้ามันต่างกันยังไง ถูกต้องครับ
กับการที่เราไม่เข้าไปเป็นโจทย์ร่วมให้ทนายท่านทำหน้าที่ไปกับเราเข้าไปเป็นด้วย
ก็เข้าไปดูเพื่อความสบายใจว่าไม่ใช่เป็นของรัฐทำอย่างเดียว
เอกชนเข้าไปช่วยดูด้วยอีกมุมหนึ่งมีตรงไหนอยากจะเพิ่ม

ทนายก็พามาเบิกความในศาลให้ตรงไหนที่อายการท่านเบิกแล้วเราก็ไม่ยุ่ง
คือรักษาสิทธิ์ให้สุดเท่าที่ทำได้

คือคดีไม่ใช่ช้าเร็วด้วยซ้ำไป

แล้วก็คดีเดินไปแล้วเรียบร้อยนะคะแต่ว่าที่คุณพ่อคุณแม่ของฟอสมาก็คือว่า
อยากให้ตามให้หน่อยเอากันตรงคือเราก็ไม่รู้หรอกว่าภาษากฎหมายอะไรยังไงต้องทำบ้างนะคะ
ส่วนคดีถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกที
ยังไงวันนี้ขออภัยที่ต้องให้เล่าเรื่องเดิมกลับมานะคะ
แล้วก็ขอบคุณมากที่ให้ข้อมูลนะคะคุณพ่อคุณแม่ขอบพระคุณนะคะ